คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะตำรวจเนี่ยวางแผนจับเอเย่นค้ายาเสพติด
แล้วเอเย่นค้ายาเสพติดคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
พ้นโทษออกมาหวนกลับคืนสู่วงการค้ายาเสพติดอีกรอบหนึ่ง ครับ
ตำรวจวางแผนล่อซื้อนะคะก็ขี่รถมามาส่งยา
เจ้าหน้าที่แสดงตัวทิ้งรถแล้ววิ่งหนีแต่สุดท้ายก็โดนจับจนได้ค่ะ
อย่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น หมอไปหมอไปหมอไป อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ตรงไหน มาตังครับพี่ มาตังครับพี่ ในกระเป๋าครับ ในกระเป๋าครับพี่ ผม ฮะ กระเป๋า แล้ววิ่ง
ทำไมวิ่งทำไม ใครบอกใครบอก แล้วรู้ได้ไงรู้ได้ไง อ๋อ ใครบอก ไม่มีใครบอก จำพี่เขาได้
จำพี่เขา ใครบอก ผมจำพี่ได้เมื่อกี้ จำไหนจำใคร พี่คนนั้นนะครับ
นี่ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าห้องเช่า ครับ
ถนนเรียบทางรถไฟหมู่หนึ่งตำบลนาจอมเทียน
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ

เพราะว่าคนเมื่อสักครู่นี้จะเอาของมาส่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็คือล่อซื้อนะคะ ครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งซุ่มดักรออยู่เพื่อที่จะเข้าไปจับตัว
ไม่รู้จำใครได้สักคนที่บอกจำได้จำได้อะไรเนี่ย
นี่สายเปิดประตูบ้านเพื่อจะไปรับยา
ทิ้งรถแล้วก็วิ่งไป

วิ่งหนีไปแล้วค่ะโดนรวบตัวตามภาพเมื่อสักครู่
นายบุตรดีใจรื่นอายุสามสิบแปดนะคะ

ถูกจับข้อหาพยายามจำหน่ายยาเสพติด
และข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

ที่วิ่งไปแล้วก็เจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามอะนะคะ

ตำรวจสพนาจอมเทียนบอกว่า
สืบรู้มาว่าผู้ต้องหาขายยาเสพติด
ทั้งที่เพิ่งพ้นโทษออกมาในคดียาเสพติด
ออกมาจากเรือนจำได้แค่สามเดือนเองค่ะคุณผู้ชม
หวนกลับคืนสู่วงการค้ายาเสพติดอีกรอบเฉยเลยนะคะ

แล้วก็ให้ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งที่ห้องเช่า
พอไปถึงไหวตัวทัน
อันนี้คือสายของตำรวจนะคะโทรศัพท์ไปเห็นไหมคะ
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาส่งให้ที่เนี่ย

ผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะ
ว่าได้รับเงินเพื่อที่จะเอายาเสพติดมาขายนะคะ
คือเอเย่นเนี่ยนะเขาก็มีฉายาของเขา
บินทุ่งคาใต้นี่ค่ะ
คือเหมือนกับเขาก็วิ่งซื้อขายยาเสพติดอะไรแบบนี้

ถูกจับอยู่จนได้ค่ะยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ เรามาทำอะไรเนี่ยหนุ่มเรามาทำอะไร
ผมยอมครับพี่ มารับตังค์ครับผม มาทำอะไรนะ

ค่ะก็ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
สำหรับเอเย่นค้ายาเสพติดกลุ่มนี้นะคะ

นายคนนี้เขาไปซื้อมาจากบินทุ่ง